เอาล่ะอันนั้นน่ะเลือกไม่ได้แต่อันนี้นะครับเลือกได้
เพราะว่าเพจดังเขาแฉว่าผู้หญิงที่มีโปรไฟล์รูปโปรไฟล์เซ็กซี่ทีเดียวนะ
มาโพสต์ว่า อวดสิทธิ์
นี่ ต้องใช้ว่าสวยเลือกได้

เธอบอกว่าขอบคุณตำรวจแถมโชว์บัตรห้อยคอสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ชาวเน็ตงงบอกคือเป็นภาษาวัยรุ่นถามอะนะ
เอาอะไรมาโคต้า เออเอาอะไรมาโคต้า
คือดูแล้วเธอเป็นนางแบบแนวเซ็กซี่คนหนึ่งนะครับ
โพสต์บอกว่าเธอได้รับวัคซีนเข็มสามคือในโพสต์ไม่ได้ระบุว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะ
แต่ว่าเป็นโคต้าพิเศษแหละนะครับซึ่งหญิงสาวรายดังกล่าวเนี่ย
ไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่กระทรวงสาธารณสุขท่านกำหนด
ก็คือกลุ่มเสี่ยงเจ็ดโรคคนแก่หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์
บุคลากรด่านหน้าผู้หญิงสาวรายนี้โพสต์บอกว่า
ได้โคต้าพิเศษแบบเร่งด่วนพร้อมทั้งโพสต์ภาพขณะฉีดวัคซีน
และได้ระบุว่าขอบคุณตำรวจขอบคุณด่านหน้าขอบคุณพี่อีฟ
สิทธิพิเศษเข็มสามแบบงงๆและยังมีภาพการห้อยบัตรที่เขียนว่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติอีกด้วย ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักสิครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องแบบนี้นะฮะระบุบอกว่าด่านหน้ายังได้ไม่ครบเลย
ก็บอกว่าตนเองเข็มแรกยังไม่ได้เลย
บางคนก็มาเม้นบอกว่าโพสต์แบบนี้ก็มีให้เห็นเป็นข่าวดราม่าบ่อย
ไม่เข็ดกันเนาะขอได้อวดก็พอ
ล่าสุดทวิตเตอร์ของเพจดังนะครับ

ที่ออกมาไลฟ์ชี้แจงกรณีดังกล่าวแล้ว
โดยเธอบอกว่าเดี๋ยวจะฟ้องให้หมดเลยนะ
เดี๋ยวจะฟ้องให้หมดเลยพี่ต้นเข้าไปว่าเขาหรือเปล่า ไม่ไม่
เปล่านะใครไปว่าไปด่าเขา

แล้วเธอบอกว่าที่ฟ้องเนี่ยคือ
มาลุกล้ำเรื่องส่วนตัวของเธอ

ถ้าไม่มีญาติหรือคนรู้จัก
ก็คงไม่เดินเข้าไปฉีดหรอก
ไปปรึกษาทนายแล้วก็ปรึกษาตำรวจ
จะเอาเรื่อง ให้ถึงที่สุดเลยค่ะ อืม ก็คอยดูแล้วกัน
คอยดูแล้วกันแอนไม่ได้แบบเล่นพักเล่นพวกนะ
แต่คือแบบเป็นเรื่องส่วนตัวของหนูอะหนูก็

ง่ายได้ยังไงนะคะถ้าคุณไม่รู้อะไรว่าแอนเออ
รู้จักใครแอนอาจจะมีพ่อเขาเป็นตำรวจก็ได้
ถูกไหมแอนอาจจะมีผัวเป็นตำรวจก็ได้ หรือไงก็ได้
คุณผู้ชมฟังแล้วเข้าใจไหมฮะ

คือคุณมีญาติหรือคุณจะรู้จักกับตำรวจก็ไม่มีสิทธิ์
ด่านหน้าเนี่ยยังได้ไม่ครบเลยแล้วนี่เป็นใครทำไมได้แล้ว
เพราะฉะนั้นญาติคุณเป็นใคร คุณก็ต้องเอามาเปิดเผย เออ เออ
แล้วเมื่อกี้มีอยู่ช่วงบางช่วงบางตอนที่เธอพูดว่า
ไม่ได้จะมาเล่นพักเล่นพวกนะ
มันแปลว่าอะไร แล้ว ลงทะเบียนทางไหนถึงได้ฉีด
ชาวบ้านเขาลงทะเบียนเนี่ยลงอย่างยังได้อีกอย่างหนึ่งเลย